ปลูกมะลิค่ะต้อนรับวันแม่พี่ฉีดยาฆ่าแมลงเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวค่อยฉีดขอรายงานสภาพอากาศก่อนรอก่อนนะคะ

อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ปลายสัปดาห์ปลายเดือนแบบนี้พกร่มกันหรือยังคะ
เพราะวันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกชุ่มฉ่ำนะคะ
แล้วก็จะเป็นเหมือนสัญญาในการตกแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มฝนเนี่ยจะปกคลุมบริเวณรอบๆประเทศไทยขอบขอบเว้นภาคกลางเอาไว้ค่ะ
ก็คือแถบภาคใต้มาแน่นอนเพราะว่ามีมรสุมประจำฤดูนะคะ
แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานตามแนวขอบชายแดนเนี่ยแหละค่ะก็มีเกิดขึ้นนะคะ
ปัจจัยอะไรดูจากแผนที่อากาศจะเห็นเส้นหย่อมความเส้นความกดอากาศเท่า
พาดผ่านตรงนี้ชัดเลยนะคะถึงสองเส้นก็คือเส้นพันแปดตรงนี้ค่ะ
ตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนพาดลงมาเป็นภาคอีสานตอนกลางตอนล่าง
และอีกหนึ่งเส้นคือเส้นพันหกซึ่งอยู่ใกล้กับยอมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมร้อนหย่อมตัวโลนี่แหละค่ะ
ก็คือทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยร้อนทำให้บริเวณที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย
ได้รับผลกระทบจุดที่เป็นหย่อมโลนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมันจะดึงลมเพราะฉะนั้นทำให้ทิศทางลมเนี่ย
เร็วพัดแรงมากขึ้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เคยมีบริเวณทะเลอันดามันตรงนี้นะคะ
มันก็พัดมาแม้ว่าจะเป็นกำลังปานกลางก็ตามนะคะ
แต่เมื่อมันมีปัจจัยทั้งมรสุมทั้งหย่อมความร้อน
ก็เลยทำให้ฝนบริเวณประเทศไทยเนี่ยมีมากขึ้น
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศคือเหนือกับอีสานนะคะ
ก็คือมันกำลังเกาะตัวมันทำให้ทิศทางลมเนี่ยนะคะ
ต้องไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นดึงลมทุกพื้นที่เนี่ยไปอยู่ที่บริเวณนั้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวคาดว่านะคะช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคม
เพราะฉะนั้นประเทศไทยระยะนี้จะมีฝนตกชุกตกหนักบางพื้นที่นะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังและจับตาบริเวณทางฝั่งอันดามันคือ
ภูเก็ตพังงากระบี่ตรงนี้คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
โดยรวมแล้วค่ะภาคเหนือภาคอีสานแม้ว่าจะตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่คือบางพื้นที่นี่ก็คือตกหนักอย่างเช่นแนวขอบขอบอุดรธานีสกลนครบึงกาฬอุบลราชธานีอำนาจเจริญ
ส่วนภาคตะวันออกตกร้อยละหกสิบของพื้นที่แถบสระแก้วชลบุรีตราดจันทบุรีและระยอง
ใครที่จะพักผ่อนสุดสัปดาห์ตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็ตกมากหน่อยคือภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเฉลี่ยแล้วจะตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
เวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็เป็นช่วงบ่ายค่ำเพราะมีการสะสมความร้อนความชื้นอันนี้เป็นทฤษฎีของการเกิดฝนเลยนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้เป็นประจำเช้าเย็นคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
แต่ว่าถ้าใครเป็นเกษตรกรก็ตรวจสอบสภาพอากาศได้เช่นเดียวกันเพราะมีผลเรื่องของการกักเก็บน้ำหรือว่าเรื่องของการใช้น้ำ
ส่วน ใครจะฉีดยาฆ่าแมลงก็ดูทิศทางลมกันให้ดีนะคะดิฉันขอไปดูคนงานก่อนแล้วกันเพราะว่าคาดว่าผลผลิตต้องเป็นที่ต้องการแน่นอนสำหรับวันแม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ หอม เชิญมาเที่ยวชมสักทีสวนมะลิบางระจัน